ทีนี้มาดูอีกกระแสหนึ่งกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลเหมือนกันค่ะ
เมื่อนักศึกษาอาชีวะอุตรดิษฐ์ร่วมกันทำเค้กปีใหม่
เป็นหน้าของนายกรัฐมนตรี หน้าพี่ตูนบอดี้แลม
แล้วก็ยังมีหน้าโลโก้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้ด้วยนะคะ

วันนี้เรามีภาพบรรยากาศเบื้องหลังการทำเค้กเหล่านี้ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเบื้องหลังความตั้งใจค่ะ
ที่ร่วมแรงร่วมใจกันของนักศึกษาอาชีวะอุตรดิตถ์
ช่วยกันผลิตเค้กเป็นหน้าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมข้อความว่าอาชีวะรักนายก สวัสดีปีใหม่ สองพันห้า
แล้วก็ยังมีเค้กหน้านี่ไง
พร้อมข้อความ เก้า คนละเก้า อันนี้ไม่ใช่พี่ตูนนะคะ
เมื่อสักครู่นี้หน้านายกพี่
ยกหน้าเหมือนประธานาธิบดีคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกามากเลยเมื่อสักครู่นี้
แหละของพี่ตูนเนี่ยเขาจะมีข้อความเก้าคนละเก้าด้วย
ก็ถือว่าทำออกมาแบบเหมือนมืออาชีพเลยนะคะ
เรียกความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ
โดยนายภัยทูลตันธานนท์นะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์
ก็ให้เกียรติกับผู้นำสื่อมวลชนเข้าชม
นี่มีตราไทยรัฐทีวีเป็นแบบด้วย

นักศึกษาแล้วก็คณาจารย์ทุกคนก็โชว์ฝีมือทำเค้กกันอย่างประนีต
งดงามค่ะ โดยเฉพาะเค้กหน้าโลโก้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราเนี่ยนะคะ

เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็นี่แหละค่ะทั้งสวยงามทั้งน่าทานด้วย
จากนี้ยังมีเค้กที่ตกแต่งเป็นรูปดอกไม้พร้อมคำอวยพร
เค้กคำขวัญประจำจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็เค้กหน้าอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ
สำหรับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ทางผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์บอกว่า
นักศึกษาของสถาบันทุกแผนกวิชา
จะร่วมกันผลิตและจำหน่ายขนมเค้กให้กับลูกค้า
ทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดด้วย
ก็จะมีเค้กรสชาติเยอะแยะให้เลือกหลากหลาย
จะเป็นเค้กครีมช็อกโกแลตเค้กแยม
เน้นความแปลกใหม่ออกแบบแต่งหน้าเค้กให้มีรูปแบบต่างๆ

ก็เพื่อที่จะให้ถูกใจผู้ซื้อกันมากขึ้นนะคะ
ราคาขายเนี่ยปอนด์ละประมาณ ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
สามารถไปเลือกซื้อได้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์
ตั้งแต่นี้ไปจนถึงหนึ่งมกราคม
ตอนนี้เขาบอกออเดอร์สั่งซื้อกว่า เจ็ดพัน ปอนด์แล้วนะ
คาดว่ายอดจำหน่ายทั้งหมดในปีนี้ไม่น้อยกว่า แปดพัน ปอนด์
เฉลี่ยรายได้กว่า หนึ่ง ล้านบาทนะคะ
เฉพาะราคาเค้กเนี่ยกำไรที่ได้ค่ะ
วิทยาลัยจะเอาไปไหนก็จะไปแบ่งปันส่วนให้กับนักศึกษา
ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการผลิตและจำหน่ายเค้ก
ที่เหลือก็จะนำไปพัฒนาทางวิทยาลัย
แล้วก็มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่เรียนดี

ผมอยากทานเค้กหน้าลุงตู่
ถ้าใครสะดวกก็ไปอุดหนุนได้
ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่น่าสนใจด้วยนะ
คือดูจากการบีบครีมแล้วเนี่ยน่าทานมาก
น่าจะวาดรูปเป็นพวกเราได้เหมือนกันเนอะ ได้

เอาใช่ไหมคุณจะเอาใช่ไหมอยากได้สักปอนด์หนึ่งครับ